ร้องได้ให้ล้าน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
แทบบาทยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตระงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม ร้องเสร็จไปแล้วน้องแมว เป็นยังไง
ล่ะไหนเล่าให้เป๊กฟัง หูอื้อตลอดเวลา นี่เราหูดับแล้วใช่ไหมเนี่ย เรารู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ร้องดีมากอีกคนนึงในรายการ

ตัวหนูมีเยอะเหลือเกิน แล้วมันยิ่งออกมาเรื่อย

แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาร้องไปเนี่ยเขาผ่อนคลายผ่อน
คลายไปเรื่อยนี่พอยิ่งร้องเพลงที่หนึ่งเพลงที่สองเพลงที่สามยิ่งมาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้น พี่เป๊กรู้ว่าแมวมีความกังวลที่สุดเลยคือเรื่องแม่
กังวลมากว่าถ้าวันหนึ่งต้องจากกัน
แมวเองจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีแม่
ถ้าแม่ไม่อยู่ หนูไม่รู้ว่าจะต้องนอนกับใคร
คือ อยู่กับแม่ตลอดแล้วก็ นอนทุกวัน ไม่ได้ไปไหน แกล้งกัน ก็ยังนึก
สภาพตัวเองไม่ออกค่ะว่าถ้าแม่ไม่อยู่จะอยู่ได้หรือเปล่า
ญาติพี่น้องก็มีนะคะแต่ว่าไม่มีใครเหมือนแม่หรอกค่ะ
แม่รับฟังได้ทุกอย่าง
ไม่ว่าหนูจะมีปัญหาหรือทุกข์อะไร
หนูก็จะบอกกับแม่ตลอดแม่ก็จะให้กำลังใจคอยปลอบใจ
แล้วก็บอกไม่เป็นไรยังมีแม่อยู่
กดดันตัวเองให้มากนะคะสาวน้อยนะคะหายใจลึก
อย่างที่แมวทำอยู่ตอนนี้ แมวก็เป็นลูกที่น่ารักที่สุด
เป็นลูกที่ได้กอดแม่ทุกวันเป็นลูกที่ได้บอกรักแม่ทุกวัน
เป็นลูกที่ลวนลามแม่ทุกวันเท่านั้นก็ดีที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำให้ได้แล้ว
ไม่เชื่อถามแม่ดูสิคะว่าแม่มีความสุขแค่ไหนทุก

มีเยอะค่ะ มันมันพูดไม่ได้ มันบรรยายไม่ถูก
รู้แต่ว่ามันเยอะ ที่เขาจะถ่ายทอดมาให้เราแล้วเราก็ถ่ายทอดให้เขา
นี่แหละนะแมวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ หลังจากคำเฉลยนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
มีความสุขและดื่มดำกับความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างแมวกับคุณแม่ให้เต็มที่นะคะ
ขอให้แมวโชคดีกับคำเฉลยที่คุณป่ากำลังจะเฉลยนะคะ
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนักสู้ชีวิตของเรานะครับน้องแมว
น้องแมวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้
และเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท แมว ร้อง
ได้
เย้

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
เรียบร้อยผ่านฉลุยค่ะ

บาทครับ กราบเท้าย่าโม

เคยตะโกนดังสุดขนาดไหนอะ

หนูทำได้แล้วแบบสุดของเรา
ให้พี่เป๊กฟังสักทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย แม่
การตะโกนเนี่ยการได้ตะโกนการได้แสดงพลังอะไรบางอย่าง
รู้ว่าทำไมถึงมีผลดีกับจิตใจ
เราตะโกนคำเมื่อกี้ออกไปแล้วว่ารู้สึกดีไหมคะ เนี่ยไม่รู้เลยนะ โล่ง
ตอนนี้ตั้งแต่เพลงแรกมาถึงเพลงนี้เนี่ยเพิ่งได้เห็นความผ่อนคลายจริงเลยนะ
จริงที่เกิดจากแมวเลยนะ ใช่แล้วเพลงต่อๆไปเนี่ยก็อย่าไปเครียดมันสบายๆเพราะว่าเราทำได้ นะครับ นะคะสี่หมื่นแล้วแม่ เก็บความดื่มด่ำเก็บความดีใจที่ได้เงินจากรายการของเรา สี่หมื่น บาทเอาไว้นานๆเอาไว้ทั้งคืนเลยเพราะว่าเราจะหยุดกันก่อนเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วนะครับเอาไว้มาต่อกัน
คราวหน้าคราวหน้ามาเริ่มกันที่เพลงที่สี่นะแล้วห้ามเป็นแบบนี้อีกต้องสบายผ่อนคลาย
เพราะว่าสี่ ห้า หกอีกสามเพลง
ก็ตื่นเต้นทุกที ตื่นเต้นได้
ตื่นเต้นได้แต่ว่าอย่าเครียดอย่าไปกลัวว่าผิด เท่านั้นเอง
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชม
สามารถกลับมาให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้ได้นะคะ
รออยู่ตรงนี้เลยค่ะนะคะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เห็นมีแคล่อยู่อันหนึ่งที่หนูนอน
คือโตมาก็คือนอนอยู่ที่แคล่อันนั้นเลย

ปูเสือกางมุ้งค่ะ

ลูกฉันคนเดียวฉันเลี้ยงคนเดียวก็ได้วะ อืม
ส่งเสียให้เรียนให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้